คุณผู้ชมถ้าบอกว่าหนาวเนี่ยคือช่วงนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวไง
ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปหาสถานที่ท่องเที่ยวสวย
เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชศรีมาเลยนะคะ
เขาบอกว่านี่ไปที่นี่เหมือนได้ไปดูสวรรค์นะ
เออสวยงามขนาดไหนไปดูจะมีนางฟ้าอย่างดิฉันหรือเปล่า
นางฟ้าอย่างน้องใบตอง โอ้โ ห ค่ะ จะมี ไหมคะ?
ดูแล้วคุณช่างคึกขนองจริงในวันนี้
ไปค่ะคุณผู้ชมพาไปเช็คอินกันที่นี่เลย
ตำบลบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พากันมาชมความสวยงามของสะพานไม้ไผ่แบบล้นหลามเลยนะคะ
สะพานไม้ไผ่แห่งนี้มีชื่อว่าสะพานข้ามบารายสวรรค์
นี่ชื่อก็เพราะสาเหตุที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าบ้านบึงบึงบ้านปรางแห่งนี้เนี่ยนะเป็นบารายหรือว่าแหล่งน้ำค่ะ
เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคของชุมชนตั้งแต่สมัยเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมาแล้วก็อยู่เคียงคู่กับปราสาทปรางบ้านปราง
และเป็นการเผยแพร่เรื่องราวของปราสาทปรางบ้านปรางให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
ก็เลยมีชื่อแบบนี้นะคะสำหรับสะพานไม้ไผ่นี้เกิดขึ้นจากการที่ชาวบ้านเนี่ยเขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นนะคะแล้วสะพานเนี่ยก็ทอดตัวยาวลงไปในบึงบ้านปรางในพื้นที่ทั้งหมด๑๐๐ไร่ระยะทางกว่า๓๐๐เมตรด้วยกันสวยมากเลยนะคุณนะสร้างเป็นทางเดินเหมือนเราเดินบนผิวน้ำอ่ะเหมือนเราเดินไปแล้วก็มีแบบว่าบัว
ชมความสวยงามของดอกบัวหลวงแล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์ได้แบบ เต็มปอดค่ะ คุณโอ้โห ขอเสียง สูดอากาศอีกที โอ้โหดังฟืดขนาดนี้จมูกนี่คงจะบานเป็นกระมังกระมัง โอ้โฮสดชื่น สดชื่นเราต้องหายใจแบบเต็มปอดรับออกซิเจนกันไปนะคะโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็จะมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเดินทาง ครับ
บึงกันเป็นจำนวนมาก สำหรับบรรยากาศของสะพานข้ามบารายสวรรค์เนี่ยนะคะจะมีลมพัดเอื่อยๆเย็นๆลมพัดตลอดเวลาบางคนบอกโอ๊ยไปจะร้อนหรือเปล่ามันจะมีลมเนี่ยคุณดูสังเกตว่าธงชาติของเราเนี่ยปลิวแบบนี้แปลว่าลมดีมากในพื้นที่แห่งนี้เหมาะกับการไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะแอืม ฟนๆรายการคนไหนอยากจะไปเที่ยวสะพานไม้ไผ่ข้ามบารายสวรรค์แห่งนี้สามารถไปกันได้ที่ตำบลบ้าน
ปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไป พวกคุณเป็นอะไรกันคะ
ก็คือเราจะได้ให้เข้ากับภาคเขาภาคอีสานก็ต้องมีแบบว่าแหล่มีเพลงที่แบบว่าฟังแล้วมัน
เป็นแบบหมอลำพื้นบ้านอย่างนี้เหรอ เอ้ยอย่างนี้ เออนี่นี่นี่เออเออเออเออ เห็นไหมไปเที่ยวนครรา
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่อยากจะให้ไปลองเที่ยวกันดูนะจ๊ะในช่วง
ปิดเทอมแบบนี้พาน้องหนูไปได้
ช่วงนี้ปิดเทอมนะลองไปเที่ยวกันดู
อืมก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ